เข้าสู่รายการสุดหาที่เอาราคามาเป็นเรื่องสนุก
เพียงทายให้ถูกว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ตอบถูกครบแปดข้อก็รับไปเลยหนึ่งแสนบาท

ผิวหมวยก็แตกอะค่ะ พี่ดูสิ
นี่ครับเดี๋ยวพี่ทาให้หนูนี่
ไว้สปา นี่นี่เป็นไงนุ่มนวลทาแล้วผิวนุ่มนวล นี่ละมุน ลาลาลา ลาลาลา โอ๊ย โอ๊ย อ่า

นคร

คำถามข้อที่หกค่ะมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาทของสามชิ้นนี้ค่ะ
โรซ่าพร้อมทานชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ของสามชิ้นนี้ราคาชิ้นไหนถูกสุด

โอเค โรซ่าพร้อม ทาน รสผัดกระเพราราคาอยู่ที่ สาม อันนี้ แพงสุด
โหถูกมากสามสิบบาท
โรซ่าพร้อม ทาน รสแกงกะหรี่ไก่ อันนี้ ถูกกว่า
ราคาอยู่ที่ แปดบาท
และอันสุดท้ายค่ะที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ
โรซ่าพร้อมทานรสพะโล้ไข่นกกระทา
และราคาอยู่ที่
สิบเท่ากัน สามสิบเท่ากัน สามสิบยี่สิบไม่มีทางหรอก

ของสาม ชิ้นนี้ ค่ะชิ้นที่ราคาถูกสุดคือ อีกสอง ข้อ
แกงกะหรี่ไก่ค่ะเก่งมาก

มาหกข้อค่ะตอน นี้คุณมีเงินสะสมอยู่แล้วค่ะเอา แล้ว แล้ว
พันบาทค่ะ คุณจะหยุดเลยก็ได้นะ

รอบนี้ข้อที่เจ็ดค่ะคุณจะได้เงินสะสม ห้าหมื่น บาท
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคา ถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
โอ้ยไอ้เบิร์ด

อะไรอะ เป็นไร ปวดท้อง ปวดท้องปวดท้องมาก เออ
นี่อะไรกันเนี่ยฮะทั้งคู่เลยเนี่ย
เป็นไรอะ โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้
เป็นไรอะลงแดงเหรอ
บอลเบิร์ดนี่ไหลเป็นโจ๊กเลยอะ

เดี๋ยวนะครับ

กินราดหน้า ที่วางอยู่บนโต๊ะอะ
คิดว่าคงเป็นของที่เจ๊ซื้อมาฝาก
แล้วก็รสชาติกำลังดีเลย
เหมือนปรุงมาแล้วอะเปรี้ยวๆนิด

สงสัยจะใส่น้ำส้มเยอะน้ำตาลเยอะแล้วมันปวดไปหมดแหละ

ของฉันซื้อมาเองอะ อ้าว

สงสัยแมงสาบมันคงมาดม
แล้วก็ มดคงมาเดินผ่านแล้วก็จิ้งจกคงมาเลียเอาไว้

ถ้ามึงไม่ทิ้งมึงก็หาอะไรมาครอบก็ได้

แบบนี้เหรอ เฮ้ยแต่ฉันว่า เออ
เฮ้ยอันเนี้ย เขาออกแบบมา โอ้ยระเบิด
ของน้ามันแพงแต่ของฉันดูแล้วไม่น่าแพงนะ

นะ ของฉันถูกกว่า นี่ อันเนี้ยของมันถูกแต่เขาดีไซน์มาเก๋อันนี้ ถูกสุด
อันนั้นหนัก อันนี้ถูกสุดอันนี้ถูกกว่าของฉันถูกกว่า
แล้วตกลงฝาชีสามอันเนี้ยอันไหนราคาถูกที่สุด

เออ เชิญทางนี้ค่ะ
ของผมครับพี่เป็กกี้ ของผมถูกที่สุดครับผม ครับพี่บอล
ราคาไม่แพงนะฮะเป็นฝาชีมุ้งพับเก็บได้ด้วยครับ

เหมือนกางมุ้งให้ลูกน้อยเมื่อใช้เสร็จพับเก็บก็ง่าย

ไหนจะผ้าไหนจะเหล็กแต่อันเนี้ยเขาดีไซน์มากิ๊บเก๋มาก
บอกได้เลยดูหรูแต่ว่าราคาถูกจนเราคาดไม่ถึง
แต่อันนี้มันหนักอันนู้นโดนอะไรก็อ้าวอีกแล้วอันนี้ประติกดีหว่า
การ present ไปแล้วนะคะ ก็มีฝาชีมุ้ง ฝาชีสแตนเลสและฝาชีพลาสติกค่ะคุณว่าคือ
ไม่รู้หรอกว่าอันในของใครถูกสุดผมถูกสุด
แพงอยู่แล้ว อันนี้เรา ตัดทิ้งก่อนสแตนเลสไม่น่าใช่ ต่อไปต้องมาวิเคราะห์กัน ค่ะ

มุ้งกับเป็น พลาสติกนะ พลาส พลาสติก ค่ะ
มาหลายข้อแล้ว อะคุณขวางโลกคุณอยาก ไม่รู้ว่าขวางโลกไปเลยอะ ไม่รู้ว่าต้องขวางโลกไปเลยอะอันนี้ดูแพงแต่ว่าไม่รู้ว่า อันนี้แพ อ้าว
นะคะแบบที่สองราคาอยู่ที่ หกสิบบาท
และพี่เป๊กจะเฉลยอุปกรณ์กันแมลง ที่เป็นพลาสติกนะคะ มันง่ายไปบ้าง
อันที่สามราคาอยู่ที่

และราคาอยู่ที่
สามสิบห้า อันสุดท้ายราคาต้องถูกกว่าสามสิบห้าบาท
และอันที่คุณเลือกราคาอยู่ที่
คุณตอบถูกค่ะผ่านข้อที่เจ็ดไปค่ะ

ห้าหมื่นบาท ดวงล้วนๆแล้วต้องทันอยู่แล้วแหละ คุณ
คุณคุณเป็นคู่ที่ดูทุลักทุเลมาก
แต่คุณก็ผ่านมาได้จนถึงข้อนี้ค่ะ
ข้อนี้มีมูลค่าหนึ่งแสน

ถามเหมือนเดิมคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
ถ้าคุณหยุด ห้าหมื่น ที่คุณสะสมมาเมื่อสักครู่นี้
จะเหลือครึ่งหนึ่ง สองหมื่นห้าพัน
แต่ถ้าคุณไปต่อคุณมีโอกาสจะได้หนึ่งแสนบาท
ครับ หยุดไม่ได้แล้วครับผม

คำถามก็เหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
นี่คือคำถามในข้อที่แปดของคุณค่ะ
วันนี้พี่เป๊กมีของสามอย่างเป็นของฝากที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อันแรกค่ะเป็นมะขามกวนยี่ห้อแก้วรสชาติเปรี้ยวอมหวาน
อันที่สองค่ะของฝากจากกาญจนบุรีค่ะ
สิงโตวุ้นเส้นท่าเรือร้อยกรัมค่ะ
วุ้นเส้นในตำนานกว่า หกสิบ ปีของจังหวัดกาญจนบุรี
และอันสุดท้ายค่ะทองม้วนกรอบใบเตยยี่ห้อแก้ว
ทองม้วนสูตรโบราณอร่อยกรอบทานเพลินหอมกลิ่นใบเตย
นี่เป็นคำถามข้อที่แปดค่ะ
ของฝากจากจังหวัดกาญจนบุรีทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคา ถูกที่สุด
วิเคราะห์กันให้ดีว่าอันไหนถูกสุด
ริงๆดูเหมือนอันนี้ถูกสุดแน่นอนถ้า เกิดแบบมองผ่านๆนะแต่ ผมว่า

ถูกสุดเลย โรงงานวุ้นเส้นท่าเรือเนี่ย อืม

น้ำลายไหลน้ำลายไหลครับ คิดให้ดีค่ะ เหรอ

คุณมีความคิดว่านี้เหรอ?

ถั่วเขียวก็เป็นวัตถุดิบหลักในบ้านเรา
เอาล่ะค่ะของฝากจากกาญจนบุรีนะคะ

เพราะว่าตอนนี้คำถามข้อที่แปดมูลค่าเพิ่มไปค่ะ

แล้วครับผม มามาคุณว่าของ

อะณตอนนี้คุณเลือกวุ้นเส้น

ทองม้วนรสใบเตยเนี่ยถูกที่สุด

ไม่เอาเงินหนึ่งแสนบาทเข้ามายุ่งเนี่ย

ข้อแจ็คพอตค่ะเงินมีมูลค่าเพิ่มไปนะคะ

ของฝากจากกาญจนบุรี

ราคาถูกสุด

โอเค ระหว่างที่คุณกอดกันค่ะ

อันแรกนะคะมะขามบ๊วย
ค่ะของฝากจากกาญจนบุรี

และ วุ้นเส้น

ของฝากจากกาญจนบุรี

ราคาวุ้นเส้นของฝากจากกาญจนบุรี

ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า

เพราะฉะนั้นอันสุดท้ายค่ะ

ของฝากจากกาญจนบุรี
ชิ้นนี้จะทำให้ทั้งคู่

เป็นไง

ราคาทองม้วนรสใบเตยขอ
จากกาญจนบุรีราคาอยู่ที่

แป๊บนึงนะ
ต้องถูกกว่าสามสิบสี่ค่ะ มันจะยี่สิบห้าจริงเหรอ

ไป สามห้าไป สามห้าไป แสนเงินแสนอยู่กับ ชีวิต
ชีวิตคุณขึ้นอยู่กับทองม้วนรสใบเตย
สามสิบห้า ราคาทองม้วนรสใบเตย
ที่จะทำให้คุณคว้าหนึ่งแสนบาทได้นั้น
อยู่ที่

คู่เพื่อนสีนิกกี้เลโอ
จะเป็นคู่แรกที่ทุบแจ็คพอตหนึ่งแสนบาทแตกหรือไม่
อดใจรอช่วงหน้าครับ